คุณผู้ชมคะชาวเน็ตออกมาวิจารณ์เรื่องนี้กันค่อนข้างมากก็แบ่งเป็นสองมุมนะคะ
มุมหนึ่งก็บอกว่าในเมื่อรถผิดกฎหมายในทุกขั้นตอนผู้ที่ครอบครองรถก็ต้องมีความผิด
สมเด็จช่วงจึงมีความผิดด้วยอันนี้เป็นมุมหนึ่ง
แต่อีกมุมหนึ่งก็บอกว่าต้องดูที่เจตนา สมเด็จช่วงครอบครองโดยไม่รู้ว่ารถนั้นผิดกฎหมาย
แล้วก็ไปเทียบเคียงกับกรณีรถหรูที่คุณบอยปกรณ์พระเอกชื่อดังซื้อมาจากผู้ต้องหาคดีทุจริต
แต่คุณบอยเนี่ยไม่ได้มีเจตนาคือไม่รู้ว่ารถผิดกฎหมายคุณบอยก็ไม่มีความผิด

คุณผู้ชมคะเรามาดูกันค่ะว่าชาวเน็ตเขาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้กันอย่างไร
ในเฟซบุ๊กทั้งในเว็บไซต์ของพันทิพย์ค่ะ
ชาวเน็ตก็ได้ร่วมแสดงความคิดเห็นผ่านสื่อสังคมออนไลน์เป็นจำนวนมากนะคะ
บางส่วนบอกว่าการที่รถโบราณหรูเข้าข่ายความผิดในทุกขั้นตอน
ตั้งแต่นำเข้าจดประกอบเสียภาษีจดทะเบียน
สมเด็จช่วงมีชื่อเป็นผู้ครอบครองรถจะปฏิเสธว่าไม่รู้ไม่ได้
พร้อมทั้งตามหาตัวคนรับผิดชอบแม้ว่าในขณะนี้จะยังไม่มีการระบุว่าสมเด็จช่วงมีความผิด
ซึ่งหลังจากนี้ก็ต้องมีการพิสูจน์ความบริสุทธิ์กันอีกครั้ง
แสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้นะคะว่า สมเด็จช่วงผิดแบบเต็มๆ
แต่จริงๆแล้วสมเด็จช่วงอาจมีเพียงความผิดในฐานะผู้ครอบครอง
โดยไม่รู้ว่าเป็นของที่หลีกเลี่ยงภาษีอากรมา
ถ้ายืนยันได้ว่าไม่มีส่วนรู้เห็นน่าจะรอดพ้นความผิด
ส่วนคนที่ผิดแบบเต็มคือคนที่นำเข้าจดประกอบจดทะเบียน
ซึ่งต้องนำตัวมาให้ได้
จากความคิดเห็นดังกล่าวทำให้ชาวเน็ตบางส่วนมองย้อนกลับไป
ถึงคดีรถหรูลัมโบกินี่ของบอยปกรณ์ดาราชื่อดังเมื่อไม่นานมานี้นะคะ
ซึ่งซื้อต่อมาจากผู้ต้องหาคดีทุจริต สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
เจ้าตัวยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนารับของโจร
สุดท้ายแล้วคุณบอยปกรณ์ก็รอดพ้นจากคดีความดังกล่าว
ซึ่งกรณีของสมเด็จช่วงชาวเน็ตบางส่วนมองว่าก็น่าจะไม่ต่างกัน
กับคดีของคุณบอยปกรณ์เนื่องจากมีญาติโยมนำมาถวายให้
โดยที่สมเด็จช่วงไม่รู้ที่มาที่ไป
ซึ่งผลที่สุดแล้วจะออกมาเป็นอย่างไร
คงต้องจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดละค่ะ